หัตถกรรมพื้นบ้านยังเป็นแรงบันดาลใจให้กวีนำไปเปรียบเทียบเพื่อสอนใจในคติธรรมทั้งหลาย
ดังเช่นสุนทรภู่ได้ยกคติธรรมเปรียบเทียบกับกงล้อเกวียนในคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีว่า
อันทุกโศกโรคภัยในมนุษย์ ไม่รู้สุดสิ้นลงที่ตรงไหน เหมือนกงเกวียนกำเกวียนเวียนระไว จงหักใจเสียเถิดเจ้าเยาวมาน
ความหมายคือทุกข์สุขเป็นของคู่กันเหมือนกงเกวียนหรือล้อเกวียนและกำเกวียนหรือซี่ล้อเกวียนที่ต้องเคลื่อนที่ผูกพันไปด้วยกันเสมอ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน